สวัสดีครับกีฬาในช่วงเช้าวันนี้ครับเราพูดถึงผลการแข่งขันฟุตบอลถือว่าเข้มข้นนะครับ
ไปดูที่ไทยลีกกันก่อนนะครับเกมลุ้นแชมป์เมื่อวานนะครับ
มีขับเขี้ยวกันหนึ่งทีมคือเชียงรายต้องเก็บสามแต้มนะครับ
เพื่อที่ขยับแซงบุรีรำให้ได้อีกครั้งหนึ่งแต่สุดท้ายผลออกเสมอ
เดี๋ยวไปดูกันหน่อยครับ ตารางคะแนนพร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงทุกสัปดาห์นะครับ
แต่ว่าลูกยิงที่ดังไปทั่วโลกครับคือเกมคู่นี้ครับ
เตะก่อนนะครับในช่วงวันพุธนะครับ นครราชสีมายิงประตูลูกนี้
ไล่มาเป็นสองต่อสามจากกฤษดาเหมวิพัฒน์ครับ เดี๋ยวดูนะครับ
บอลโยน แล้วตีลังกายิงพร้อมกันครับ เมื่อวันพฤหัสเราเสนอลูกนี้ไปแล้วนะครับ
ไล่มาสองต่อสามแล้วยิงปุ๊บเนี่ยไปเขี่ยบอลหมดเวลาครับ
ถ้าเหลือเวลาอีกยังไม่แน่เหมือนกันนะครับ เป็นลูกยิงที่ทั่วโลกครับ
รู้จักลีกไทยมากยิ่งขึ้นนะครับกระโดดยิงพร้อมกันระหว่างกฤษดากับเลนโดอา
กันแล้วก็แชร์ไปยังสำนักข่าวทั่วโลกครับ ทวิตเตอร์ของฟีฟ่าเองก็ลงนะครับ Yahoo Sport รวมสื่อชื่อดังของอังกฤษมากันหมดนะครับ บี บี ซี Sport The Guardian ก็มา
รวมถึงสปอร์ตนิวส์ดอทเอ็นแอลซึ่งเป็นเว็บไซต์กีฬาชื่อดังของเนเธอร์แลนด์
สื่อก็พาดหัวหมดเลยนะครับส่วนใหญ่ก็เอาไปเปรียบเทียบนะครับ
กับลูกทวินชูซึ่งเป็นหนึ่งในท่าไม้ตายของการ์ตูนชื่อดัง
ซึ่งท่านี้ในการ์ตูนนะครับของญี่ปุ่นซึบาสะเนี่ยครับ
สุราซึบาสะพระเอกของเรื่องนะครับเคยใช้ร่วมกับทางมิสกิทาโร่
คู่หูทองคำของเขานะครับซึ่งก็เป็นคู่รักกันนะครับ
ในการเล่นฟุตบอลนะครับเพื่อนรักกันนะครับ
เราไปดูเกมโตต้าไทยลีกกันต่อนะครับ
หลังจากสร้างความดังไปทั่วโลกจากลูกยิงเมื่อสักครู่ครับ
นัดที่ ยี่สิบแปด ขับเคี่ยวลุ้นแชมป์กันต่อครับเชียงรายยูไนเต็ด
ก่อนลงสนามนะครับอยู่ที่สามต้องการสามแต้มเลยครับ
เพื่อไปแซงบุรีรำนะครับแล้วก็สู้กันอีกในช่วงสองเกมสุดท้าย
บุกไปเยือน พี ที ที ระยองอันดับสิบเอ็ดครับ
นาที สามสิบเก้า วิลเลียมเอริเก้เลี้ยงตัดเข้าในแล้วก็จ่ายให้กับทางบิลโรซิมา
จิ้มเข้าไปเชียงรายนำครึ่งแรก จากนั้นครับครึ่งหลังนาทีหกสิบสี่
อดุลฮาฟิตบือราเฮงเปิดเข้ากลางให้กับเดนิสบูริโร่ครับมงตีเสมอ
นาทีเจ็ดสิบสี่ครับพีรพงศ์พิชิตโชติรัตน์เตะมุมให้กับอัครวินสวัสดี
ตัวสำรองมงฉลับวิกเตอร์กาโดโซเข้าไปครับเชียงรายนำอีกครั้งหนึ่ง
และนาที แปดสิบสอง เล่นในบ้านยอมไม่ได้ครับพลังเพลิงมาตามตีเสมอ สองสอง ครับ
จากการโบ่งของอาณาวินจูจีนจบเกมแบ่งแต้มเฉยเลยครับ
พีทีทีระยองเก็บเพิ่มเป็น สามสิบห้า คะแนนครับฉลองนัดที่หนึ่งร้อยในการคุม
พีทีระยองของโค้ชโจธีรศักดิ์โพอ้นเจอกับทีมเก่าของเขา
ตอนสมัยค้าแข้งเป็นทีมสุดท้ายนะครับโอ้ทำแสบเลยครับ
พีทีก็อยู่ห่างจากโซนตกชั้นในเจ็ดคะแนนนะเหลืออีกสองเกมรอดแล้วนะครับ
รอดตกชั้นแล้วครับส่วนเชียงรายมีห้าสิบสองคะแนน
ตามจ่าฝูงบุรีรำสองแต้มครับ ส่วนอีกคู่
คู่นี้ทางตราดก็ต้องการคะแนนนะครับ
เพื่อการันตีในการอยู่รอดเหมือนกัน
ชุดแดงนะครับทีมเจ้าบ้าน
นาที ยี่สิบสอง นพดล คชพายุครับเปิดให้กับลีซอร์ธีรเทพวิโนไทย
ตะวัดยิงเสียบใต้คานมาแรงครับพอยิงแล้วลูกที่สองตามมา
ติดติดเลยครับยิงสองเกมติดต่อกันฉลามชนขึ้นนำครับ
จากนั้นครึ่งหลังนาทีเจ็ดสิบสองกาฟาดูโรซินมี่
เก็บบอลในเขตโทษแล้วก็แตะหลบแนวรับนะครับ
เดี๋ยวดูนะครับหาจังหวะแต่งยิงจนได้ครับยิงเสียบเสาไกล
ยอดเยี่ยมมากหนึ่งต่อหนึ่ง แล้วก็แบ่งแต้มกันไปนะครับคู่นี้ครับ
ก็ทำให้ตราดนั้นมีสามสิบห้าคะแนนรั้งที่สิบนะครับ
รอดตกชั้นแน่นอนแล้วส่วนชมบุรีนั้นมีสามสิบเจ็ดแต้มขยับขึ้นมาอยู่ที่เจ็ด
ตารางคะแนนนะครับผ่านยี่สิบแปดเกมเป็นแบบนี้นะครับตอนนี้ถ้าเกิดนับลูกได้เสีย
บุรีรำนะครับยังนำอยู่แต่ว่าตอนนี้มันจบแล้วตรงที่ว่าบุรีรำเนี่ย
ขึ้นมานำเดี่ยวเพราะว่าแต้มนะครับนำทั้งการท่าเรือแล้วก็เชียงรายอยู่
คะแนนแต่เกมหน้านี่แหละครับปัญหาสำคัญคือ
บุรีรำต้องตัดกับการท่าเรือนะครับถ้าเกิดเกิดพลาดเสมอขึ้นมาแล้วเชียงรายเก็บสามแต้ม
ก็จะแซงขึ้นไปนำอีกครั้งหนึ่งและถ้าเกิดว่าแต้มจบเท่ากันนะครับ
ตอนนี้ภาษีของเชียงรายดีที่สุดดังนั้นบุรีรำคงยอมไม่ได้ให้จบนะครับ
สถานการณ์แต้มเท่ากันคือต้องจบด้วยแต้มไม่เท่านะครับ
เพื่อรักษาการเป็นแชมป์ให้ได้นะครับ